สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่

คดีไว้นี่ เดี๋ยวอะไรนี่นี่นี่นี่อะไร

มาทำไมเนี่ย เอาฉันก็มาทำรายการเสร็จ

คุณผู้ชมค่ะพบกันนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ

แต่วันศุกร์เปิดให้เร็วขึ้นนี่เข้ารายการแล้วปิด
ด้วยเออวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมค่ะพบกันเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
หรือว่าจะไลน์มาทักทายกันหรือมาด่ามดดำก็ได้นะคะ

ปิดทำไม ปิดทำไมอีกอะแต่ละคนโอ๊ย
ไทยรัฐจัดกิจกรรมพิเศษนะครับ
ไทยรัฐทีวีจัดกิจกรรมพิเศษส่ง ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ค่ะ
ในกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ ไทยรัฐ ทีวีอ่าน ออกปะเนี่ย

กับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วันรวมมูลค่ากว่า ห้า ล้าน

ไงบ้าง ฉันอ่านแล้ว ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพียงติดตามชมรายการต่างๆของทางไทยรัฐทีวี

กล่องของขวัญนะคะ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ค่ะ ไทยรัฐทีวีนะคะ

ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์

ทำคอนโดพาร์ครังสิตจากพฤกษารถอีซูซูมิวเอ็กซ

รับความสุขพร้อมกัน สามสิบสอง วันเต็มตั้งแต่วันนี้
จนกระทั่งถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
จำกัดส่งหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการ

เมื่อตอนบ่ายยังไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย กลัวจะเป็นหวัด
เหรอ เขากลัวติด ทำไมหนิงเป็นหวัดก็เลยกลัวอย่างเงี้ยเหรอ

คนอยากดูย้อนหลังกันเยอะมาก
คุณหนุ่มเคยทำพิธีกรผิดอะไรอย่างนี้ไหม

คือกระดาษโพยที่เข้ามาเขาเขียนมาว่ามลเอ็ดเวิร์ด

ขอเชิญหม่อมหลวงเอ็ดเวิร์ดครับ

จริงมันคือมิสเตอร์จริงไม่ต้องมารอเรือ
มันก็โอเคก็ยังไม่น่าอาย
แต่อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันน่าอายมาก
เป็นอะไรที่คนทั่วโลกอยากจะดูมากกว่าตอนที่เขามอบมงกุฎอีก

วันนี้มันถ่ายทอดสด ระหว่างที่มันบอกว่าประกาศผิดเสร็จอะอืม
แล้วมันตัดทันทีอะเรารู้สึกเราอยากดูมันตีกันนะ

คุณคิดว่าคำถามทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยหรอก

นี่คุณใส่ชุดเหมือนมิสโคลัมเบียเลยนะ

จะเล่นมุกแองจี้ก็เล่นให้ถูกเข้าใจไหม

ที่หลังจากฟังจากแองจี้แองจี้โพลิพัสปุ๊บเนี่ย

ฉันไม่รู้ว่ะฉันว่าตั้งใจว่ะ

ไม่ใช่เพราะถ้าทุกคนไปดูย้อนหลังในยูทูปเขาก็ได้เงินอีก

แต่คุณถามคำเดียวว่าคนที่เป็นพิธีกร
เขาจะเอาตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วชื่อเสียงเขา ที่มีอยู่มันล้อเล่นอย่างมาล้อเล่นอย่างนี้เหรอ
เขาไม่ใช่คชาพาพญาเกงคุณนะ

คือเอาตบปากยังตัวเองไม่เคยพลาด
คือเวทีนางงามจักรวาลปีนี้เขาบอกว่าสร้างความฮือหาที่สุดแหละ

อินโดฟิลิปปินส์ไทย
แต่เขาบอกว่าคะแนนของคนไทยเนี่ย

คุณหนุ่มประเสริฐ คะแนนโหวตของคนไทยในการที่จะ เข้าห้าคนเนี่ยเรา คุยกันมาแล้ว

คนไทยเข้าหนึ่งในห้าจากคะแนนโหวต

คะแนนของกรรมการไม่ไม่ไม่

แล้วปรากฏว่าเขาเชื่อว่าภาษาของน้องเนี่ย

นี่นี่นี่อยากรู้เรื่องพี่หนุ่มตอนเนี้ย

จิตตกอีลูกเดินได้จิตตกอี กลับมานางงามก่อน กลับมาทำงานเฮ้ย

กันออกรายการไม่ดีนะ เอาสรุปตรงไหนแล้ววะ
เอากลับมาที่ คนที่มี สาระดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ เรื่อง นางงามตอนนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ ทั่ววงการแล้วก็ทางกองประกวดเขาก็ยังไม่ออกมาเมื่อกี้เราพูดอะไรก่อนอืม อ่า นางงาม อืม

ซึ่งในความเป็นจริงมันควรจะออกมาแถลงข่าวมาชี้แจงแล้วนะ
ตั้งใจว่ะ มันจะตั้งใจได้ยังไงตั้งใจไม่ได้
มันเป็นเรื่องของเวทีโลก
แต่พิธีกรก็กลับเข้าไปในเวทีก่อนหลังเวทีก่อนถูกต้องไหม

ทำไมต้องกลับเข้าไปก่อนแล้วไปเอาผลผล ออกมาใหม่ ตั้งสติ

มดแต่หนิงจะบอกงี้นะว่าเป็นไปได้ที่พิธีกรประกาศผิด
เพราะว่าในใบการ์ดเนี่ยนะที่เขาเขียนมาไม่อยู่เขาเล่นตลกเขาเล่นมุกตั้งแต่แบบว่า

เริ่มแล้วเขาอาจจะสติแบบว่าเบลอก็ได้
แล้วในใบการ์ดที่ประกาศเนี่ยพอตอนประกาศอันดับสามมันจะเขียนรองอันดับสอง
พอประกาศรองอันดับสองมันเขียนข้างหน้าว่าเลขหนึ่ง
เนี่ยในใบไหนมีไหมเนี่ยนี่นี่ใบนี้
ใบนี้ใบนี้ นี่ใบนี้ใบนี้ ไม่แต่คุณ คุณคุณชอบแนวนี้อยู่แล้วใช่ไหมผู้ชาย

นี่ไงข้างหน้าตรงเนี้ยมันจะเขียนว่ารองอันดับสอง เออ
เขาก็จะประกาศว่าเนี่ยเป็นประเทศอ่า อเมริกา ระวัง หนิงเดี๋ยวจอเขา
พังจอก็แพงนะเธอ เธอทำงานใช้ นะ
อันนี้ข้างหน้าเนี่ยเขา จะเขียน รองอันดับหนึ่ง The winner
ก็คิดว่าทุกอย่างจบแล้วกลับเข้าหลังเวทีไง

งานก็อาจจะมาบอกเฮ้ยประกาศผิดนะออกไปใหม่
ประกาศผิดเอาใหม่ไงมันเป็นไปได้นะ

บ้าชอบชอบแต่งรูปไปกินนิโก

ผมยาวแล้วก็หวีผม ใช่ใช่ใช่ใช่อันนี้จริงอันนี้จริง แล้วก็ผู้ชายนั่งถวายบัวอยู่ข้างล่าง อย่าโรคจิต

แต่นางงามบนเวทีเนี่ยก็ยืนยัน

การกลับคำของเขาก็คือกลับประกาศผล
เวิร์ดบาร์สเนี่ยครับถึงกับอึ้งไปหลายนาทีเลยคุณ
แล้วก็ เดิน ออก มากลางเวที นางสาว เบียร์วะ
แต่ไอคนที่ได้ใส่มงกุฎได้ใส่กี่นาทีวะ
ไม่เกินสามนาที ไม่เกินสามนาที แล้วตอนที่พิธีกรเดินออกมาแล้วบอกบอกว่ามี ฮะ
การประกาศผิดอะเชื่อไหมว่าตัว นางงาม ใช่ นางงามของโคลัมเบียเขายังคิดว่าพิธีกรเล่นมุกตลกเลยนะ สตีฟฮาเว่ผู้ พิธีกร
เขายังหัวเราะ อยู่เลยเขา ยังหัวเราะอยู่เลย เพราะว่าพิธีกรเล่นมุกตลกบนเวทีตลอดเวลาอยู่แล้ว ไง ตลอด เวลา
คือโคลัมเบียเขาหัวเราะอย่างนี้เลยแล้วก็หันหลังไปอ้าวเฮ้ยเรื่องจริงดีกว่า
ก็ถึงได้เวอใช่ สรุปเขาผิดจริงใช่ไหม
เขาผิด แต่กลายเป็นว่าคนอยากจะดูไอ้ตอนประกาศผิดเนี่ยเยอะมาก
ตอนนี้มีซับไตเตอร์เกือบทุกภาษาแล้วนะฮะ
อันนี้มีคำล้อเลียนมีซับไตเติลทุกภาษา
แต่มิสยูนิเวิร์สคนปัจจุบันนี้เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อสหรัฐเนี่ย

ไปฉีดอะไรมาอีกอะเนี่ย เนี่ยดูดิ

เนี่ย

มาทำไมกันสองว้าย
แล้วฉันจะทำรายการยังไงเนี่ยไอ้สองคนนี้มาเนี่ย
วันหลังพิธีกรคนไหนไม่อยู่ขอมาทำฟรีเลยป่ะ

อะมาต่อเนี่ย
จะให้สัมภาษณ์จะฟังไหม

แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้ไปแย่งมงกุฎจาก
แล้วก็สมปรัฐนาในทุกสิ่งที่คาดหวังต่อจากนี้
สื่อฟิลิปปินส์ที่นางสาวเพียทำงาน
ซึ่งนางเป็นทำงานเป็นพิธีกรนะคะ
นางเป็นนักข่าวด้วยแล้วก็เป็นพิธีกรอยู่แล้ว
ทำรายการอาหารป่ะใช่ไหมทำเกี่ยวกับอาหารเนอะ
รู้สึกจะมีรายการอาหารด้วยแล้วเป็นพิธีกรที่คือนาง

เหมือนกับกิ๊ก กิ๊กมีข่าวว่าเขากิ๊กกิ๊กกันอะ ไม่จริงนะ

คุณนี่ก็รู้ข้ามประเทศนะ

เป็นข่าวขึ้นมาเลยว่านางเป็นกิ๊กกับประธานาธิบดีกับ

ไม่แต่ว่าประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว

นางทำงานเป็นพิธีกรแล้วนางก็คงจะมีโอกาสได้เจอประธานาธิบดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

แล้วก็ประธานาธิบดีก็ดูถ่ายทอดสดด้วยนะ
ตลอดระยะเวลาในขณะที่มีพิธีสวนสนามของกองทัพกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์เนี่ย
ตัดสลับเลยว่าฟิลิปปินส์ได้
คือนางเนี่ยเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมัน
นะครับ หนุ่มหัวเราะหัวเราะ

หนุ่มอย่าชั่วได้ไหมหนุ่มอย่าชั่ว

อย่าเอาเรื่องในบ้านมาตีกันเองนอกบ้านดิคู่เนี่ย
หนุ่ม มันไม่ได้ตลกอะไรกัน

เข้าใจไหม งั้นเอางี้ เดี๋ยว
แล้วทำไมเดี๋ยวก่อนทำไมเขาก็เป็นคนเชื้อเชื้อสายเยอรมัน
เยอรมันก็นางงามเยอรมันก็ออกมาประท้วงนางนะ
ว่านางงามเยอรมันไม่รับนะว่า

เวลาที่จะมีการตัดสินรอบสุดท้าย
เขาจะให้บรรดาพวกเพื่อนนางงามโหวตกันด้วย
แล้วปรากฏว่าทุกเขาบอกว่าในบรรดากลุ่ม

แล้วเขาเลยงงว่ามิสฟิลิปปินส์เนี่ยได้ไปได้ยังไง

แต่เพียงแต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะมีโปรไฟล์ที่ดีกว่า
ในเรื่องภาษาในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างนี้
ไม่คุณลบทำไมคุณลบรูปนี้ทำไม

ช่างแต่ง คือนางแต่งหน้าทำไมอะ

ตั๊กแถลบเมื่อก่อนอยู่เป็นกระเหลี่ยงคอยาวไหมเธอ

กะเหลี่ยงคอยาวอยู่บนดอยเป็นอะไรอย่างนี้
เสร็จแล้ววันดีคืนดีเนี่ยพ่อแม่ก็เอาไม้เอาหมอผีมาเอาไม้มาฟาดฟาดไง ลูก เป็นกระเทยไงเธอ ฮะ อืม นี่เรื่องจริงเหรอข่าวดีนะคะ ส่งไลน์มาชม โอ้เห็นไหมเขาชมอย่างเงี้ยพิธีกรดีๆ
ควรได้รับทำบ่อยๆ เออลอง อะมาต่อต่อไม่แต่ว่าอย่างนี้ อ๋อเหรอคะ
พอตอนนี้เราก็ได้มีการสื่อไทยเองเนี่ย
ก็ได้มีการไปสัมภาษณ์กูรูนางงามพี่หนุ่มประเสริฐ

ครั้งนี้ในการประกวดเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่นิดหน่อยตรงในเรื่องของกรรมการ
เขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยกรรมการจะต้องมีประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด คน
แต่การประกวดตอนนี้มีกรรมการประมาณแค่ สี่ถึงห้า คน
เขาเปลี่ยนจากโดนัลดทรัมป์ไปแล้วโดนัลดทรัมป์ขายลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละ กรรมการ สี่ถึงห้า คนเท่านั้นเขาก็บอกกรรมการน้อยเกินไป

เพราะตอนนี้น้องแน็ตเนี่ยนะฮะมีข่าวมาแล้วนะครับว่ารู้สึกว่าทางเขาเรียกอะไร
เป็น partner กับบริษัทที่จัดมิสยู เออ เขา ติด ใช่นางเป็น partner

ได้รับการติดต่อเฉยๆนะ แต่ว่ายัง

ได้ไปไหม เข้าหรือเปล่านะฮะก็ถ้าได้ก็ดีสิ
ไม่แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะหนิงว่าน้องแน็ตเนี่ยเขาก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังนะ

วันชุดประจำชาติตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ที่เรียกว่าโดนด่ากัน
เยอะแยะมากมายนะนี่อันนี้อ่านี่ มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นเป็นคุณพ่อด้วยนะ อืมใช่
นี่นี่นี่ นางไม่มีพ่อเหรอ คือ เขาบอกเป็นพ่อ มีสิ ไม่มีพ่อก็นี่ก็เขา

เธอจะให้ฉันพูดตลอดเวลาไม่ได้ทั้งรายการมันไม่ใช่รายการฉันคนเดียวแล้วก็เงินค่าตัวก็ได้เท่ากันอ่านอี ป้า อ่านทำไมเขามาอ้างเป็นพ่อยังไง ทำไมเขาเป็นพ่อ เขา เป็นพ่อ เป็นลูกกันช่วงไหนอะเชิญ อะไร อ้าว อ้าว ก็เมื่อกี้คุณ กำลังจะอ่านเลยก็มีคุณหนุ่มหนุ่มคนหนึ่งอายุสี่สิบสอง ปีเป็น ชาวสิงห์บุ อืม อืม
อ้างว่าเป็นพ่อน้องแน็ตนะครับแล้วก็ได้โชว์รูปถ่ายตอน

น้องแน็ตนะฮะบอกว่าภูมิใจมากที่บุตรสาวของตนเนี่ยนะฮะเป็นคนสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ย้ำนะฮะที่ออกมาเนี่ยไม่ได้อยากเป็นข่าว
แต่แค่อยากจะแสดงความยินดีด้วยเท่านั้นเอง

แล้วเมื่อวานผมได้มีอ่านไลน์อันหนึ่ง

บอกว่าจากเด็กที่ขายเหมือนกับหมูปิ้ง
มาเป็นพนักงานขายอยู่ในห้างบิ๊กซี
จนวันนี้เนี่ยเธอเนี่ยนะฮะ ขี่ตุ๊กมาชนะ เนี่ย
รางวัลของชุดยอดเยี่ยมที่มิสจักรวาล มิสยูนิเวิร์ส
เหมือนมิตรจักรวาล หมายถึงประวัติของแนทเนี่ยเหรอพี่หนุ่ม นางมีน้องสาวป่ะ เขาบอกเป็นคนสู้ ชีวิต พี่สาวเป็นดาราไหมเป็นดาราใช่ พี่สาวหรือน้องสาวสักคนอะเป็นดาราอยู่พี่สาวหรือน้องสาว น้อง

เมื่อก่อนนางชอบเดินอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยใคร

ให้เป็นข่าวเพราะว่ากลัวลูกจะมีปัญหา
แต่ถ้าผู้สื่อข่าวอยากจะรู้ก็จะเล่าให้ฟัง

ตอนเป็นนุ่มเนี่ยเขาเนี่ยมีลูกสองคนอ่า

ตามภาษาวัยรุ่นจนแยกทางกับแม่ของน้องแน็ตเนี่ยนะฮะ
จนคุณพ่อของเขาคือคุณปู่ของหลานทั้งสองคน
คิดว่าถ้าหลานอยู่กับตนคงจะลำบากแน่

จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับตนอีกเลย
จนกระทั่งปู่เนี่ยเสียชีวิตเมื่อสองปีที่ผ่านมา

เอามาให้ดู เออ เขาบอกเขาไม่ได้อยากงั้นแต่เขาแค่อยากจะแสดงความยินดีนี่ไง อ๋อเห รอ

แล้วแม่ก็บอกว่าการเลี้ยงลูกของนางเนี่ยนะ

โอ้โหเขาเกือบเล่นเป็นนางเอกของคุณหนิงไปแล้ว

ก็มันมีอะไรบางอย่างนะอย่าไปพูดเลยเดี๋ยว

ช่วงหน้าจะมีฉายาดาราประจำปี สองห้าห้าแปด เรียบ
ว่าแซ่บมากๆ เดี๋ยวมาเมาส์ใส่ไข่กัน
ดูซิว่าคุณมดดำหรือคุณกัญชัยจะติดฉายาเขาไปไหม

เจซาเล้งเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา